เรื่องของของหวานเนี่ยผมอยากจะแนะนำนี้เลย
เป็นอีกหนึ่งเมนูที่ตัวผมเองก็ชื่นชอบ คุณสายหวานอยู่แล้วเนี่ย
ถูกต้องเป็นผู้ชายที่ขาดความหวานไม่ได้
เบาหวานก็ไม่ขาดนะคะ ว้ายเป็นเบาหวาน ไปดูนี่โอ้โห
ของหวานชนิดนี้นะครับใครก็น่าจะชอบข้าวเหนียวทุเรียน
เป็นข้าวเหนียวมูลทุเรียนนะครับ
ไปที่จังหวัดนี้เลยครับสุราธานี อืมน่ากินเนอะ
ใช่ น่ากินมากเลยหมายถึงทุเรียน
ข้าวเหนียวทุเรียนนี่แหละครับโอ้ยเป็นข้าวเหนียวมูลสี่สี
พร้อมกับทุเรียนภูใหญ่โตที่เห็นอยู่นี่แหละครับ
กำลังบรรจุใส่แพ็คลงไปอย่างดีเลยทีเดียวโอ้เห็นทุเรียนแล้ว
เหลืองน่าทานนะน้องใบตองเนอะ ใช่ค่ะดูสิ
ใหญ่แน่นทั้งนั้นเลยนะคุณนะนี่
ข้าวเหนียวมูลทุเรียนนะครับเป็นเมนูที่เกิดจากไอเดียของสาวสวยวัย
ยี่สิบเจ็ด ปีคนนี้นี่แหละครับ คุณวิลาสินี ไอเดียดีค่ะ
รักเขียวชาวจังหวัดสุราธานีโอ้เรียกได้ว่า
จัดแจงลงไปได้อย่างสวยงามหน้าตาดีดี หมายถึงข้าวเหนียวทุเรียนเนอะ
ใช่ ทั้งสองอย่างเลย ข่าวนี้คุณดูอ่านแล้วมีความสุขจังเลย
ขายเขาก็หน้าตาดีเพราะฉะนั้นมันก็เอื้ออำนวยให้เมนูเขาดูดี
ดูน่าทาน ตาโตเลยเจียว คุณวิลาสินีเล่าว่าปกติแล้วนะครับ
คุณแม่จะทำข้าวเหนียวมะม่วงให้กับลูกกินกันในบ้านฝากญาติพี่น้องเพื่อนฝูง
เธอจึงมีแนวคิดทำข้าวเหนียวมะม่วงขายเมื่อหนึ่งปีก่อน จากนั้นก็นำมาโพสต์ขายผ่านทาง เฟซบุ๊ก นี่เป็นอีกหนึ่งแม่ค้าออนไลน์อีกแล้ว
ต้องดูในช่วงท้ายกับเรากับอาจารย์ปอนะนอกจากนี้ครับเธอยังบอกว่ามีลูกค้าทยอยสั่งเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
กระทั่งเธอหันมาลองทำเมนูข้าวเหนียวมูลทุเรียนก็ปรากฏว่า

และยังมียอดออเดอร์เข้ามามากกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ

แล้วก็เม็ดมันจะเล็กค่ะ ลูกค้าส่วนมากเขาจะทานทุเรียนหมอนทองเพราะว่ากลิ่นมันไม่แรงเหมือนทุเรียนยี่ห้ออื่นก็ขั้น
ต่ำก็รับได้เต็มที่ก็ห้าสิบอะค่ะเพราะว่าจะได้ส่งลูกค้าแบบไม่ล่าช้าค่ะ อืมเดี๋ยวนะคะ
ร้านนี่ดูในเฟซบุ๊กเนี่ยจะรีบไปแอดเป็นเพื่อน
เดี๋ยวคุณจะไปสั่งข้าวเหนียวเหรอ?

ไม่ได้มีนัยยะอย่างอื่นเลยนะ
เออเอางั้นไหนบอกหน่อยเฟซบุ๊คชื่ออะไรคุณ
เฟซบุ๊คของเจ้าของร้านนะคะ

ชื่อว่ากอก้อกุ๊กกุ๊กกู๊ด
เพราะผมหายากเหลือเกินเมื่อกี้ผมยังสะกดไม่ถูก

กกไก่ออ่างเนี่ยกแล้วก็กกไก่ไม่

แล้วก็กุ๊กน่ะ

เขาบอกว่า หนึ่ง ชุด หนึ่ง กล่องนะครับ จะมีข้าวเหนียวมูล สี่ สีนะ
แล้วก็มีเนื้อทุเรียนหมอนทองสองเม็ดใหญ่หรือว่าหนึ่งภู
ขายราคาชุดละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท

เพราะว่าทุเรียนเนี่ยก็ไม่ได้ราคาถูกเลย
ก็เนื้อแน่นมากภูใหญ่มากเลยคุณดูสิ
โอ้โหราดน้ำกะทิลงไปนะ

โอ้โหดูตั้งแต่ข่าวแรกมาในเบรกที่สองเนี่ยตอนนี้ท้องร้องแล้ว
ใช่มีคุณผู้ชมบอกว่าดิฉันกลืนน้ำลายชัดเจนมาก
เราดูแล้วก็หิวไปพร้อมกันไม่ใช่คุณผู้ชมหิวอย่างเดียว
เราก็หิวนะคะเช่นเดียวกันที่ได้ยินเสียงก๊อกแก๊กท้องร้องบอกตรง